ผมเนี่ย comeback กลับมาแล้ว เดี๋ยวนะคือ

เสือเนี่ยมันก็ยังเป็นเสืออยู่วันยังค่ำนั่นแหละ
โดยเฉพาะตอนนี้เพชรจ้าเขาโสดแล้วก็บอกเลยว่ากลับมาซ่าได้เหมือนเดิมค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าซ่าเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายนะคะ
ก็ได้กลับไปใช้ชีวิตตามภาษาผู้ชายแบบลุยไง
ส่วนพาร์ทคุณพ่อดูแลลูกชายเนี่ยก็ทำเต็มที่เหมือนเดิม
แล้วพอถามเรื่องหัวใจนะก็ปล่อยไปตามนั้นนั่นแหละ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันแล้ว
แค่อยากจะฝากบอกนะไปถึงคนที่จะมาจีบ

เขาบอกแบบนี้ถ้าทำตัวไม่ดีนะก็ระวังตัวด้วยไว้นะ จ๊ะ อะก็เป็นห่วงกันแหละไปฟังเสียงจ้า โอ้ โหอันนี้ห่วงหรือเปล่าเนี่ย ใช้ชีวิตโสดได้อย่างเสรีแล้วใช่ไหมคะ ครับใช่ครับแหมเมื่อกี้มีกระซิบพี่เพชร
อดเขี้ยวเล็บหรือยัง เฮ้ย ชั่วโมงนี้เขาเรียกเสือติดปีกเว้ย Okay. มันก็ทำอะไรก็ได้เลยอะแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำ

จริงเราก็คุยได้อะเราก็คุยได้หมดตอนนี้ใช่
ต่างศึกษาคนใหม่ได้ไหมอะไร
ได้สบายใช่น้องนิวอย่างนี้
แบบใครที่คุยกับนิว ถ้านิวชอบผมก็ดีใจด้วย
แต่ถ้ามาจีบแล้วทำไม่ดี ก็เหมือนกับทำไม่ดีกับผมด้วย

ตบมือให้กับเสือติดปีกเมื่อสักครู่

ที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับน้องนิวเนี่ยเหมือนทำไม่ดีกับผมด้วย
ถึงมันเลิกกันไปแต่มันมีแต่ความเป็นห่วงเป็นใยไง

สังเกตเมื่อกี้เสือติดปีกแต่ปีกโผล่มานิดนึงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรมีลูกชายอาจจะลูกชายอาจจะคอยคุม ชื่นชอบนะคะ
แต่มาเบอร์นี้ใครจะกล้าจีบคุณนิวอะ
ก็ต้องมั่นใจว่าตัวเองดีไงกล้าจีบ